ได้แล้วนะฮะตามคาดนะครับคนร้ายที่ไปชิงทองที่ห้างดังกลางโคราชนะครับนะฮะ
แต่ว่าเรื่องของของกลางนี่ยังต้องใช้เวลาในการติดตามคืนบางส่วนที่ยังหาไม่เจอครับ
ไปดูช่วงที่นะฮะชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคสามครับคุณผู้ชม
เข้าไปจับนายกิติพงศ์แพรไทยสงฆ์หรือว่าบาร์ส
อายุยี่สิบแปดปีเขาเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดี
ชิงทองที่ร้านทองรูปภัณฑ์น้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาทไป
แล้วไปกบดานอยู่ที่พัทยาชนบุรีฮะ
จากภาพจะสังเกตได้ว่านายกิติพงศ์ก็ยังแต่งชุดลายพรางทหารอยู่
นะฮะลายพรางทหารอยู่เลยนะครับ
ก็เขาเป็นอดีตทหารด้วยคาดว่าเขาจะใส่ไว้เพื่อแบบแต่งกายปกปิดตัวเองจากชาวบ้าน
เบื้องต้นนะครับ ผู้ต้องหาอ้างว่าไม่มีงานทำต้องการจะหาเงินใช้
ก็เลยลงมือโอ้นี่ไปขุดกันนะฮะ
ชุดสืบสวนคุมตัวนางสาวเมย์อายุสามสิบเจ็ดปีภรรยาของนายกิติพงศ์
พาเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นกลาง ที่พักนี่ฮะ
อยู่ที่หมู่สิบสองตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองนครราชศรีมา
พบว่ามีการเอาทองรูปภัณฑ์ใส่กล่องแล้วไปฝังดินไว้นะครับ
ตรงนี้เนี่ยยี่สิบแปดเส้น เมื่อกี้เขาหยิบขึ้นมาเยอะเลย
นี่ตรงนี้ ยี่สิบแปด เส้นนะแต่ตอนได้ไปนะถ้าผมจำไม่ผิด ห้าสิบเอ็ด เส้นหรือยังไงเนี่ยนะ

ล่าสุดนะครับช่วงบ่ายที่ผ่านมาพันธบทเอกประสิทธิ์เปรมกมล
ผู้กำกับการตำรวจภูทรเมืองนครราชศรีมาคุมตัวนายกิติพงศ์
ไปชี้จุดที่จอดรถจักรยานยนต์ก่อนลงมือน่ะคุณไปจอดตรงไหนนี่ตรงนี้นะฮะ
แล้วก็มาบอกสิว่าคุณหนียังไงนะครับ
นี่คือบริเวณห้างสรรพสินค้ากลางเมืองนครราชศรีมานะครับ
ก็ใช้เวลาทำแผนประมาณสามสิบนาที
ส่วนทองรูปภัณฑ์ที่ยึดคืนไปได้ ยี่สิบแปด เส้นจาก ห้าสิบเอ็ด อ่า ห้าสิบเอ็ด เส้นจริงๆที่ถูกชิง ไป ค่ะ
มีรายงานว่าตำรวจตามยึดคืนมาได้อีกสองเส้นนะครับน้ำหนักรวมหกบาท
แล้วก็คุมตัวนายภูไทยพันธองหลางอายุ สามสิบสอง ปี
และนายจักริจฤทธิสนทิอายุสี่สิบเก้าปี
ภูไทยเนี่ยอ้างว่าเป็นคนเก็บทองรูปภัณฑ์นะฮะได้ที่ริมถนนเลียบนคร
แล้วก็ให้จักริตเอาไปขายต่อที่ร้านทอง
ต่อมาพนักงานของร้านนะครับเอามาตรวจสอบ
อ้าวมันเป็นของกลางที่ถูกชิงมาเนี่ยฮะ
ก็อยากให้ช่วยเป็นหูเป็นตาด้วยอะค่ะเพราะว่า มันมันไม่น่าจะล่วงหล่น แบบง่ายอะค่ะ
เพราะว่าตะโขบของเราอะหนาแน่นนะคะเพราะว่าวันที่เกิดเหตุ โจรอะกระชากอยู่
แต่ว่ามันก็ไม่หลุดออกอะค่ะ ก็อยากให้เป็นหูเป็นตาให้
ตำรวจอยู่ระหว่างติดตามทองนะฮะที่ยังหาไม่เจอนะครับ
เขายังไม่บอกว่าเขาเอาไปไว้ไหนนะฮะ
แจ้งเลยนะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเป็นเหมือนกรณีเมื่อกี้
ถ้าไปเจอทองของกลางหรือว่ารับซื้อเอาไว้เดี๋ยวจะโดนดำเนินคดีนะครับ
ถ้าไม่ใช่ของท่านหรือว่าใครมาขายให้แปลกๆนะฮะแจ้งตำรวจดีกว่าตรวจสอบครับ ค่ะ